พาไปดูคดีฤทธิ์ยาบ้าฆ่าคนในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ
เรื่องราวนี้เป็นมาจากพิษภัยยาเสพติดฆ่าชีวิตคนอีกแล้วนะคะ
เจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ เช้าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมตำรวจสภ.เมืองเลยรับแจ้งเหตุฆ่ากันที่บ้านในตำบลกกดู่อำเภอเมืองเลย
ที่นั่นพบร่างนายคำไผ่พรมสารักวัยหกสิบแปดปีนอนตายจมกองเลือดภายในบ้าน
มีบาดแผลชะกันที่หัวข้างศพพบมีดพระและท่อนเหล็กทูตมรณะวางอยู่
พรมลาลักษณ์ลูกคนตายให้การบอกพ่อเป็นช่างก่อสร้างรับจ้างทั่วไป
ทั้งที่พ่อไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
พยานหลายคนยืนยันคนร้ายคือนายตุ้มอดิเรกสีชมพูวัยสามสิบสองปีที่เข้าไปทะเลาะวิวาทกับคนตาย
หลังเกิดเหตุหมอนี่หนีไปกบดานที่บ้านญาติ
ตำรวจจึงตะคุบตัวไว้
ตุ้มมีอาการหลอนอย่างเห็นได้ชัด

เข้าไปหาผู้ตายแล้วเกิดมีปากเสียงกัน
จึงจับหัวผู้ตายนาบกับรถไฟฟ้า
แล้วเอาเบาะทับกระแทกไปหลายครั้ง
ก่อนเอาเหล็กฟาดซ้ำจนแน่นิ่ง
อะไรที่เป็นเหตุจูงใจที่จะต้องไปตีเขาตาย

มียผมอ๋อเขาเล่นเมียเราครับผม.

นานยัง อ๋อผมเผลอครับ
เผลอเขาดิ้น แล้วเราได้คุยกับเมียเราก่อนไหม
ก่อนที่จะก่อนที่จะไปทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าจริงหรือเปล่าอะไรประมาณ

ก็ไปเลยใช่ไหมพี่ครับไปไปเลยครับไปฆ่าเลยครับ
เหยื่ออีกรายคือนางสาวน้ำอ้อยเจ้าของร้านค้าย่านนั้น
บอกตอนสี่ทุ่มขณะกำลังจะปิดร้าน
นายตุ้มเดินมาขอซื้อยาเส้นแต่ตนไม่ขาย
เขาจึงโวยวายทำร้ายร่างกายเธอจนเอาชีวิตแทบไม่รอด
คดีนี้ตำรวจชี้ปมเหตุไม่มีเรื่องอื่น
น่าจะมาจากเรื่องยาเสพติดที่ในอดีตผู้ตายมีประวัติยุ่งเกี่ยว
จนทำให้รู้จักกับนายตุ้มแต่ตอนหลังผู้ตายรักษาจนหายขาด
จึงคาดว่านายตุ้มอาจจะไปขอซื้อยาบ้าจากผู้ตายแล้วถูกปฏิเสธจนนำมาสู่การก่อเหตุ
ตำรวจแจ้งข้อหานายตุ้มฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดเลย
ส่วนเหยื่อธาตุยาบ้าญาตินำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ
เส้นพิษภัยยาเสพติดอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน